อย่าเรียกผมว่า บี เอ็ม ครับ เรียกผมว่าแซคแชมพูครับ เรียกว่า
หนูชื่ออะไรคะ ใหม่เทมปุระค่ะ เรื่องราวของชายชราคนหนึ่ง ใหม่เทมปุระ
ที่ กำลัง เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนัดกันสิว่าใครจะเป็น
ทั้งคู่สบตากันด้วยความรู้สึกหวั่นไหว
หน้าจอมือถือโชว์เบอร์แต่ไม่โชว์ใจ
คนโทรเขาคิดยังไงมือถือรุ่นใดบอกได้

ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำ
ใจโดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบรอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยกรอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีมเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่าจะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
อยากคืนเธอ ให้ เขาไป ยก ที่แล้วน้องข้าวปุ้นชนะด้วยความสามารถของตัวน้อง
ส่วนน้องแก้มก็ชนะใจใครหลายคนด้วยสปิริตของนักสู้
ในยกนี้น้องภูและน้องออกัสพี่ใหญ่ของทั้งสองทีม
จะต้องมาดวนกันอีกครั้งใครจะคว้าใจกรรมการไปครองต้องมาติดตามกันต่อใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวที
การแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี

ร้องได้ยกกำลังซ่า
เด็กซ่าเสียงดีนะครับมีความสามารถและมีน้ำใจ
เขามาทำเพื่อบ้านเกิดของพวกเขาทั้งสองทีม

จะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปสูงถึง
แสนบาท
และวันนี้นะครับ มี
กรรมการสุดซ่าอยู่ในรายการของเราสามคนครับ
พี่หอยพ่อเจนพบและพี่ฝนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายก
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
ให้กับทีมที่ประทับใจได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ยกนั้นพร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังถึงสี่คะแนน

กรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน

นั่นก็คือน้องภูแล้วก็น้องออกัสนะครับผม
น้องภูเลือกเพลงขอบคุณแฟนเพลงนะครับ

เพราะว่ามั่นใจมากเลยค่ะ
พอซ้อมมาอย่างดีแล้วก็มีเหตุผลบางอย่างค่ะพี่แจ๊ค
ส่วนน้องออกัสนะครับเลือกเพลงโชว์เบอร์ไม่โชว์ใจนะครับ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้แหละครับน้องออกัสครับ
เพราะว่าเป็นเพลงที่หนูชอบมากเลยค่ะ

หนูจะพยายามให้ดีที่สุดค่ะ
ยังไงก็ขอให้น้องนะครับทำให้เต็มที่นะครับ

พร้อมแล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยครับ

อ่า นี่ บี เอ็ม
ดูมีอนาคตมากกว่าชุมแพอีก

เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้มีแซกแชมพูมีใหม่ เทมปุระ

ในยกที่เจ็ดนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับพี่แซคครับ
สำหรับในยกนี้นะครับจะเป็นการแข่งขัน
ระหว่างลูกทุ่งอมตะปะทะลูกทุ่งสำเนียงใต้ครับผม

เพราะฉะนั้นขอเชิญเด็กสู่ห้องเด็กซ่า
ครับ พี่แจ๊คนะครับขอบคุณพี่แจ๊คชุมแพครับ รอบที่สาม

ทั้งคู่นี้นะครับจริงแล้วเนี่ยเขามีความฝัน
แต่ฝันที่มาตรงกันอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ

ถ้าอย่างนั้นเราก็เรามาจำลองสถานการณ์นะครับ

เล่าข่าวอย่างเดียวไม่ได้อัตรรส

มันจะยากอะไรคุณ

ทางฝ่ายกราฟิกเขาเขียนสิครับผม ไม่ทันแล้วครับตอน

คุณอีกเหรอเนี่ย มา ผมว่างมากเลยครับ

ไม่รู้ด้วยอ่าไม่รู้ด้วยนะฮะ
สวัสดีครับ พบกับผมภูครับ และที่นั่งอยู่ด้านข้างผมนะครับ คือน้องออกัสครับ
สวัสดีครับน้องกัส สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามาเริ่มที่ข่าวแรกในวันนี้กันเลยนะคะ
เป็นเรื่องราวของชายชาราคนหนึ่ง ที่กำลังรออยู่ที่ป้ายรถเม เออเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว นัดกันสิว่าใครจะเป็น พี่เองแล้วกันชายฉลาด เป็นเรื่องราวของชาย

อนเลยครับน้องออกัส ถูกต้องค่ะ คุณภูรู้ได้ยังไงคะเนี่ย และนั่นเลยค่ะ เป็นสาเหตุที่ทำให้ชายหนุ่ม

แล้วน้ำเสียงเขาได้ทั้งคู่เลยนะคะ
จ้ะ ได้เลยได้เลย นะคะ ฝึกได้นะลูกเราต้องทำให้ได้หลายๆอย่างนะลูกนะ

ยกนี้ใครจะเป็นคนร้องก่อนครับ

ที่เจ็ดนี้น้องภูจะประเดิมด้วยเพลงอะไรครับ
ขอบคุณแฟนเพลงครับ

เท่านั้นยิ่งใหญ่
ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา
เสียงด้วยกิจกรรม
โดยรู้ว่าถ้าช่วยเป็นแรงของผม
จะเหลือเหลืออ่ะ
ถ้าคุณจะให้ผมดังมาก
แล้วเราจะมากรอบที่สุภาพ
และผมแก้ช่วยดีกว่า
ยังมีชีวิตเดียว
ขอ
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง
ผมแสนชื่นใจ หายวางเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ
น้ำใจ ไมตรีจากแฟนเพลงทุกทุกที่ปราณี หลั่งไหล

ขอฝากน้ำยอดรักเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป
ขออยู่คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร
เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา
ขอองค์เทวา สถิตฝากฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยท่านเถิดนา
ขอจงเชื่อ
อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพล
ขออยู่คู่แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร
เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา
ขอองค์เทวา สถิตฟากฟ้า ยิ่งใหญ่ คุ้มภัยท่านเถิดนา

นัก ปวดหัวยิ่งนัก ไม่ได้เกี่ยวกับภูร้องหรอก บนหัวน้องอะที่โป่งๆน่าจะหนักอยู่
เดี๋ยวนะลูกใจเย็นนะเดี๋ยวฟังกรรมการคอมเมนต์ก่อนนะลูกนะ
พ่อครับ บทเพลงขอบคุณแฟนเพลงจากน้องภู
คิดถึงแอลเลยอะ ถ้าแอลอยู่แอลคงดีใจ กลมกล่อม

ใช่ มันไม่เยอะไป ไม่ขาด ไม่เกินกำลังงาม
คำว่าให้คำเดียวที่รู้สึกระคายเคืองรูหูเล็กน้อย
แฟนเพลงให้กำลัง
มันเป็นความหมายที่ไม่ใช่ไม้ม้วน แต่มันหมายถึงการร่ำไห้
จุดเดียวเองที่ปู่รู้สึกภูมาเรียบเรียบมันงามไปหมดแล้ว
ไม่รู้จะชมยังไงเนาะ กินซาลาเปานี่เสียงดีขนาดนี้เชียวเหรอลูก

จะให้ดีกว่านั้น กินกระดาษรองซาลาเปา
คือน้องภูได้ได้เปรียบหนึ่งอย่างของของเด็กทั่วไปเลยคือหูของเขา
เพราะฉะนั้นเวลาเขาเอื้อนเนี่ยโอ้โหมันดูพิ้วไหว
ต้องบอกว่าถึงเป็นเพลงสุดท้ายแต่พี่ก็จะตามต่อให้จนจบนะครับ

ครับ ขอบคุณพี่หอยครับ

เท่าที่พี่ฝนฟังภูมา เพลงนี้ภูร้องจากใจมากที่สุด
เพราะว่าครูอยากจะขอบคุณทุกคนจริง
เพลงนี้จุดหมายของภูมิไม่ได้อยู่ที่ชัยชนะ
แต่จุดหมายของภูคือขอบคุณทุกคนมันก็เลยออกมาจากใจไงครับ
ฟังแล้วเราก็รู้สึกรับความรู้สึกของภูที่ส่งมาให้ได้ ขอองค์เทวา สถิตฟากฟ้า ยิ่งใหญ่
คุ้มภัยท่านเถิดนา ครูจำวันนี้เพลงนี้ที่ครูร้องอะ

พี่ภูอะครับ เสียงสวรรค์ชัดๆเลยอะครับโอ้โห

ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงนะคะ คนดูมีความสุข
น้องภูร้องเพลงขอบคุณแฟนเพลงด้วยความรู้สึกจากใจ
ที่อยากขอบคุณกรรมการและผู้ชมทุกคน
ที่แนะนำและเอาใจช่วยน้องภูมาตลอดการแข่งขัน
ช่วงหน้าน้องออกัสจะทำได้ดีจนคว้าใจกรรมการไปครองได้หรือไม่
ต้องชมต่ออย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับ
พี่หลับตาพี่นึกว่าพี่อยู่เยาวราช
ส่งเล่งปัง ตั้งสังปง
มันมีความเป็นเหมือนเป็นลูกทุ่งป๊อป

คงโทเขาคิดยังไง
มือถือลุงไหลอยากไหล
จะซื้อ
ทิศฟากฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยท่านเถิดนา
ออกัสจะมาแก้เกมด้วยเพลงอะไรคะลูก

โชว์เบอร์ไม่โชว์ใจลูกทุ่งทางใต้
ของคุณดวงจันทร์สุวรรณี ดวงจันทร์สุวรรณี
จากน้องออกัสโชว์เบิร์ดไม่โชว์ใจครับ

เห็นแต่เบอร์โช

โอ้ยดูอยู่วาย
หน้าจอมือถือสั่นใจ
ยามใดพี่บ่าวโทรมา
คนเคยคู่เคียง

เหตุผลเก่าฟังจนชินชา
ไม่มีเวลาเพราะว่า
ติดงาน หายหน้าไปนาน
ติดงานหรือว่าติดสาว
คำถามจากใจส่วนเหงา
รุ่มราวเมื่อเราห่างนาน
แต่ก่อนโทรหาก็หมายความว่าจะมาพบกัน
แต่วันนี้โทรเพื่อรายงานว่าไม่ว่างเท่านั้นนะหรือ
หน้าจอมือถือโชว์เบอร์แต่ไม่โชว์ใจ
คนโทรเขาคิดยังไง
มือถือรุ่นใดบอกได้จะซื้อ
เสียงว่าหลอดซ้ายบอกไม่ได้หัวใจใส่ซื่อ
กลัวเป็นดังคำเขาลือ ว่าคนไม่สื่อชอบอ้างเวลา
สายใยสัญญา ทุกการร่างลาสั่งวาย
พี่บ่าวติดงานที่ไหน
หรือใครดึงไม่ให้มา
เห็นแค่เบอร์โทรไม่เห็นคนโทรก็ดูไร้ค่า
ถ้ายังรักกันพี่จ๋าอยากให้แวะมาสุข
ตาคุยกัน หน้า
จอมือถือโชว์เบอร์แต่ไม่โชว์ใจ คนโทรเขาคิดยังไง
มือถือรุ่นใดบอกได้จะซื้อ
เสียงว่าหลอดซ้ายบอกไม่ได้หัวใจใส่ซื่อ
วายพี่บ่าวติดงานที่ไหน
หรือใครดึงไม่ให้มา
เห็นแค่เบอร์โทรไม่เห็นคนโทรก็ดูไร้ค่า
ถ้ายังรักกันพี่จ๋าอยากให้แวะมาสบตาคุยกัน
ถ้ายังรักกันพี่จ๋าอยากให้แวะมา
สบตาคุยกัน โชว์เบอร์ไม่โชว์ใจจากน้องออกัสนะครับขอบคุณค่ะ แต่นี่ต้องมาถามคณะกรรมการอีกเช่นเคยเหรอครับ มันไม่ใช่ทางของลูกเขา แต่นี่
วัยวัฒนานิวาส ทำให้ปู่ย่าตายายที่นั่งอยู่ตรงนี้

เพื่อให้คนที่กำลังคิดจะเริ่มต้น
อยากลองฝึกเพลงที่เราไม่เคยไม่เคยถนัดมาก่อน
ใช่แล้ว

ถ้าใครไม่ได้คุ้นเคยกับสเกลของคนคนใต้นะ

มันจะฟังแล้วมันจะเป็นอีกแบบนึง
ซึ่งพอผมหลับตาอันนี้อันนี้ตรงนะ
พี่หลับตาพี่นึกว่าพี่อยู่เยาวราช

พี่ได้ยินเหมือนน้องกำลังร้องเพลงจีนอยู่

ตรงๆคือเข้าใจว่าเพิ่งเคยร้องต้องบอกคุณแม่

ไม่เคยร้องเหมือนกันเว้ยลงเซ็งปัง มันอยู่ที่แต่งตัวและทรงผมด้วยผมว่า มันดึงเส้นเสียงไปท
ราชเชื่อผม พี่ฝนชอบเนื้อเสียงของออกัสมากเลยอะ เป็นเนื้อเสียงที่ยังไม่โตเป็นสาว แต่ว่าเป็นเนื้อเสียงที่มันไร้เดียงสามากๆ ขอบคุณค่ะ
วาน แล้วก็ขอชมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าออกัสเป็นคนที่ฉลาดร้องเมโลดี้บางอันอะ มันไม่ใช่นะลูก
แต่หนูบิดมันให้มันเป็นอีกแบบนึงที่มันเข้าปากหนู

มือถือรุ่นใดบอกได้จะซื้อ คนโทรเขาคิดยังไงมือถือรุ่นใดบอกได้จะซื้อ มันลงแบบนั้นไม่ได้แล้วมันจะ ทำให้เขาเพี้ยน อ่าทำไม่ได้
เขาก็บิดไปอีกทางหนึ่งเพื่อที่จะไม่เพี้ยน

ลูกคอในบางอย่างมันก็ไม่ตรงกรอบของลูกทุ่งหรอก
แต่มันสมบูรณ์แบบในแบบของหนูอะ
มันมีความเป็นเหมือนเป็นลูกทุ่งป๊อป

ลุงแลบอกแลจะซื้อ คุณไม่ได้คุณร้องได้คนเดียว

ยังไง มือถือลุงไหลอยากไหลจะซื้อ เออ ดี
ผมเชื่อผมเชื่อว่าเมื่อกี้เขาอยากร้องแบบนี้

ร้องดีมากค่ะ ไม่น้อยหน้าพี่ภูเลยค่ะ
ปกติออกัสเขาจะร้องเพลงน่ารักใสๆนะครับ
แต่วันนี้เขามาร้องเพลงช้าอะครับ อ่า

และในช่วงหน้านะครับกรรมการจะต้องตัดสินแล้วนะครับ
และที่สำคัญนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
น้องออกัสเลือกใช้เพลงโชว์เบอร์ไม่โชว์ใจมาสู้
และทำได้ดีอย่างที่น้องตั้งใจไว้
งานหนักไม่เคยตกเป็นของใครนอกจากกรรมการของเรา
ช่วงหน้ามาลุ้นผลพร้อมกันครับ
และทีมที่ชนะในยกที่เจ็ดนี้คือทีม

มือถือรุ่นใดบอกได้จะซื้อ
ขอกำลังใจเด็กซ่าสองทีมขึ้นสู่เวทีครับ

เอ้ยรีบรีบมาเชียร์เพื่อน
มาพี่แจ๊คครับ ครับคุณพ่อ

ผมไม่รู้ว่าจะตีน้องอะไรดีนะครับ ครับ
น้องทำได้ดีทุกครั้งเวลาที่ขึ้นร้องเพลง

น้องภูต้องมีแฟนเพลงหรือว่า เอฟซี

ของกันนะครับก็เป็นเด็กที่มีความสามารถที่รอบด้านเหมือนกัน
อยากทำสิ่งใหม่ที่ตัวเองไม่เคยทำ

โดยส่วนตัวผมแล้วผมว่ามันยากพอสมควรนะครับ

ก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากครับ

ในยกที่เจ็ดนี้ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ
แล้วสิทธิ์ยกกำลังซ่ายังเหลืออีกสองท่าน
ไม่ทราบว่ายกนี้คณะกรรมการจะใช้หรือไม่
และทีมที่ชนะในยกที่เจ็ดนี้คือทีม

ซ่ามีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบหกคะแนนนะครับ

ส่วนลูกไม้หลากสีมีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบสองคะแนน
รอบที่สามยกที่เจ็ด

ตอนนี้มีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบสี่คะแนนแล้ว

ส่วนอีกหนึ่งทีมสลิดน้อยสามซ่านะครับ
ยังคงคะแนนสะสมอยู่ที่สิบหกคะแนน

ผมดีใจมากครับที่ทำให้มูลนิธิบูรณพุทธได้สำเร็จครับ

ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเรายังมีเพลงกลุ่มอยู่ค่ะ

คือหมายถึงเราเราสู้ไม่ได้ เราจะลุมเขาเลยเหรอลูก
เป็นกำลังใจให้เด็กซ่าทั้งสองทีมในยกหน้ากับร้องได้ยกกำลังซ่า
น้องภูร้องเพลงนี้จากหัวใจจนขวาใจกรรมการไปครองได้สำเร็จในยกนี้
ทำให้ทีมลูกไม้หลากสีมีคะแนนตามขึ้นมาจนเกือบตีเสมอได้แล้ว
ชนะอีกเพียงเพลงเดียวก็จะเสมอกันแล้ว
พี่ภูร้องขอบคุณแฟนเพลงได้เยี่ยมมากๆเลยค่ะ มันกลมกล่อมไปหมดเลยค่ะ
ยกนิ้วให้เลย สุดยอด
พี่ก็ดีใจนะออกัสที่พี่ชนะในวันนี้ แต่สิ่งที่มีประโยชน์กว่าก็คือการแนะนำจากคณะกรรมการทั้ง สาม ท่าน
เรื่องคำยาวคำสั้นนะออกัส ซึ่งพี่จะไปปรับใช้

แล้วพบกับความสนุกแบบนี้ได้ในร้องได้ยกกำลังซ่า

คุณกะจะเต้นข้ามจังหวัดเลยเหรอครับเนี่ย

เฮ็ดตาส้มตาหวานหลอกล่อให้น้องตายใจ สั่งมาเป็นผู้ใส่ตาสั่งแทนน้อ
บ่แม่นมาว่าละก็บ่ได้ใจนางวันแหลงดังก็ดึกใจนาง

บีเอ็มจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ร้องคำแพงได้เพราะกว่าต้นฉบับค่ะ